กระผมนายนิคมบุญวิเศษ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
หัวหน้าพรรคพลังปวงชนไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
กระผมขออภิปรายสนับสนุน ร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย
แก้ไขเพิ่มเติม ฉบับ พศ จุดจุดจุด
ที่นายพริศวัชรศิลป์ อาจารย์ปิยบุตรแสงกนกกุล
และทีมงานนะครับคณะกรรมการทุกท่านที่มาในวันนี้
รวมทั้งพี่น้องประชาชนครับที่ร่วมกันลงชื่อ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด คน
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายครับที่ กฎหมายภาคประชาชนนะครับ
จะเข้าสู่สภา ผมคิดว่าครั้งนี้เป็นนิมิตใหม่ที่ดีนะครับ
ที่พวกเรา ในฐานะที่เป็นสมาชิก รัฐสภา ที่จะช่วยกัน พิจารณา
แล้วก็ให้ความสำคัญนะครับความต้องการของประชาชนทั้งประเทศ
ผมคิดว่าหลายร่างนะครับหลายข้อที่เสนอเข้ามานั้น
ผมได้มีการ ศึกษาแล้ว เป็นร่างที่ เป็นประชาธิปไตยมากนะครับ
มากที่สุดและเป็นความต้องการของพี่น้องประชาชน
ผมขอยกตัวอย่างนะครับคร่าวๆนะครับ
โดยเฉพาะการยกเลิก หมวดว่าด้วยการปฏิรูปประเทศเนี่ย
ผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะครับผมคิดว่ามันเป็นปัญหา
นะครับเนื่องจากว่าการที่เราไปกำหนด แนวทางการบริหารประเทศ
ล่วงหน้ายี่สิบปีเนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
เหตุผลก็คือว่า เมื่อมีการยุบสภานะครับหรือมีการเลือกตั้งเนี่ย
ควรจะให้พักการเมืองทุกพัก มีการเสนอนโยบายใหม่
เป็นนโยบายที่สามารถทำได้เป็นนโยบายที่ทันสมัย
เป็นนโยบายที่สามารถที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองได้
เป็นที่ถูกอกถูกใจของพี่น้องประชาชน ฉะนั้นควรจะให้อิสระนะครับพรรคการเมืองต่างๆ
ในการนำเสนอนโยบาย ที่อาจจะต้องแตกต่างกันไป
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นนโยบายที่เกี่ยวข้องนะครับหรืออยู่ในการปฏิรูปประเทศ
ตามที่ท่านเขียนมา เพราะโลกยุคใหม่สมัยใหม่นี้นะครับ

ถ้าเรามาขีดเส้นตีกรอบนะครับให้ทุกภาคการเมือง
หรือให้อนาคตของประเทศไทยต้องเดินตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี
ผมคิดว่ามันจะล้าหลังไปนะครับประเด็นนี้ควรจะมีการแก้ไข
แล้วก็มีการยกเลิกการสืบทอดอำนาจครับ
และที่สำคัญนะครับอำนาจนะครับขององค์กรอิสระเนี่ยนะครับ
ที่พวกเราได้มีการอภิปรายกันหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอำนาจหรือที่มานะครับ
ของศาลรัฐธรรมนูญขององค์กรอิสระนะครับ ผมคิดว่ายังไม่มีการยึดโยงกับพี่น้องประชาชน
องค์กรอิสระเหล่านี้นะครับควรจะมีที่มา โดยการมาตรวจสอบการทำหน้าที่นะครับ
ของนักการเมืองการทำหน้าที่ของรัฐบาล
ฉะนั้นการตรวจสอบ ก็ควรจะเป็นหน้าที่ของประชาชน ประชาชนเลือกนะครับ
ตัวแทนของพี่น้องประชาชนเข้ามาเนี่ยเนื่องจากว่าประชาชนทั้งหมดหกสิบล้านคน
ไม่สามารถเข้ามานั่งในสภาได้ จึงควรจะมีการเลือกตัวแทน
ซึ่งเราเรียกว่าเป็นองค์กรอิสระเนี่ยนะครับ เข้ามาทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
แต่ที่ผ่านมามันไม่เป็นอย่างนั้นครับท่านประธานครับ องค์กรอิสระนะครับ
ตามที่ท่านได้ทราบดีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับ
เกิดจากการยึดอำนาจของคสชนะครับแล้วก็มีการตั้งองค์กรอิสระขึ้นมาเนี่ย
ซึ่งไม่มีความเป็นกลางทางการเมืองนะครับ อาจจะเป็น ทำให้
ความได้เปรียบของพรรคการเมืองบางพรรคนะครับที่เป็นพรรครัฐบาลเนี่ยนะครับ
บางพรรค ที่ยึดอำนาจมาเนี่ยและใช้องค์กรอิสระเหล่านี้นะครับ
กลั่นแกล้งพรรคการเมืองอื่นก็เป็นไปได้ ผมจึงคิดว่าควรจะมีการปฏิรูปองค์กรอิสระเหล่านี้นะครับ
เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจ แล้วก็ให้นานาอายประเทศนะครับ
เขามีความมั่นใจ นะครับในความเป็นยุติธรรมขององค์กรอิสระเหล่านี้
และที่สำคัญอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ
ก็คือในหมวดที่สิบหกครับท่านประธานครับ
การลบล้างผลพวงการรัฐประหารนะครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
ในมาตรา สองร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ เสมือนว่าไม่เคยเกิดขึ้นและไม่มีผลใดๆในทางรัฐธรรมนูญและกฎหมาย
ส่วนมาตรา สองร้อยห้าสิบแปด ครับ ปวงชนชาวไทยมีสิทธิและหน้าที่ในการต่อต้าน
โดยวิธีการใดๆต่อการรัฐประหารล้มร้างรัฐธรรมนูญและการแย่งชิงอำนาจสูงสุดของประชาชน
ถ้าเราเขียนไว้อย่างนี้ครับ อนาคตข้างหน้านะครับเราป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารอีก
ประเทศไทยครับมีการรัฐประหารกันมาหลายครั้งนะครับจึงทำให้ประเทศเราเนี่ย
ไม่มีการพัฒนาพัฒนาไม่ทันกับนานาอายประเทศนะครับที่เขาพัฒนาไปแล้วเนี่ย
เนื่องจากว่าเรามีการรัฐประหารกัน ท่านอย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมานะครับ
มันมีคำคำหนึ่งนะครับที่เป็นวลีที่เคยพูดในสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ตั้งแต่สมัยยุคของ รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
เป็นพรรคใหญ่พรรคหนึ่ง สสที่มาจากการเลือกตั้งนะครับ
เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนมานั่งในสภาจำนวนมาก แต่กลับมีคำพูดที่บอกว่าพวกมากลากไป นะครับ
ผมคิดว่าคำพูดคำนี้เนี่ย ไม่ควรจะใช้คำพูดว่าพวกมากลากไป
พวกมากก็คือคนที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยนะครับก็คือประชาธิปไตย
สามารถลากไปได้ แต่ปัจจุบันนี้นะครับมันกลายเป็นว่า
พวกน้อยลากพวกมากไปลงเหว พวกน้อยคืออะไรครับ
พวกน้อยคือพวกที่มีอำนาจมีเผด็จการนะครับ
ยกตัวอย่างคอสชเนี่ยนะครับ มายึดอำนาจเนี่ยก็คือพวกน้อย
แล้วสุดท้ายท่านก็มาตั้งสวขึ้นมา องค์กรอิสระขึ้นมา
นะครับสุดท้ายสวก็มีอำนาจมาเลือกหัวหน้าคอสชมาเป็นนายก
ถามว่าพวกน้อยหรือพวกมากครับ ผมคิดว่าคนเหล่านี้เป็นพวกน้อยครับ
ก็คือพวกผลิตการเนี่ยนะครับก็คือพวกน้อย
แล้วมาลากประชาชนทั้งหมดนะครับที่ไม่เห็นด้วยเนี่ย
ไปไหนครับไปลงเหว เศรษฐกิจเป็นไงครับเศรษฐกิจพังพินาศทุกวันนี้
การบริหารจัดการ การบริหารไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้าวเรื่องอะไรทั้ง
หลายน้ำมันแพงเนี่ยถามว่าคนเหล่านี้ทำเพื่อคนส่วนมาก
ของประชาชนหรือไม่ของประเทศหรือไม่
เพราะอะไรครับเพราะคนส่วนมากไม่ได้เลือกพวกนี้มา
คนส่วนใหญ่ของประเทศเลือกอีกพรรคหนึ่งมา แต่ปรากฏว่าพรรคที่ได้คะแนนสูงสุด
กลับไม่ได้เป็นรัฐบาลกลับไม่ได้เป็นนายกเนี่ย เขาเรียกว่าพวกน้อยลากไปหรือเปล่าครับ ผ
เลยคิดว่าวลีคำว่าพวกมากลากไปเนี่ยไม่ไม่ควรจะมาใช้ในยุคนี้
ควรจะใช้คำว่าพวกน้อยลากพวกมากไปลงเหวมากกว่า
มีหลายข้อครับที่ผม เห็นต่างครับ เอ่อเห็นด้วยครับ
แต่จะมีข้อเสนอเพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือคำว่า ที่มาของนายกรัฐมนตรี
ที่มาของนายกรัฐมนตรีที่บอกว่าจะต้องเป็นสสนะครับจะต้องเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย
ผมเห็นด้วยครับ แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ
ผมอยากให้บรรยัติไว้ว่า จะต้องเป็นสสที่มาจากพรรคการเมือง
ที่ ประชาชนเลือกตั้งมามากที่สุด นั่นหมายถึงว่าพรรคใดนะครับ
ที่ประชาชนเลือกสอสอมามากที่สุดควรจะให้พักนั้นนะครับ
เสนอนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่พรรคใดก็ได้นะครับ
ผมคิดว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันจะเป็นประชาธิปไตยมากที่สุด
อีกประการหนึ่งครับ เรื่องการเสนอนโยบายต่างๆนะครับ
ที่ผมคิดว่าเป็นนโยบายที่ รัฐบาลใดก็ตามเนี่ย
ถ้ามีการประกาศนโยบายไปแล้วนะครับมีการหาเสียงไปแล้ว
ถ้าไม่มาทำตามนโยบายที่ตัวเองหาเสียงเนี่ย ควรจะมีบทลงโทษ นะครับ
ควรจะมีการบทลงโทษยังไงอาจจะมีการถอดถอนหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ
ผมคิดว่าถ้าเราไปพูดสัจจากับประชาชนนะครับหาเสียงแล้ว
แต่ไม่ทำตามหาเสียงต้องมีบทลงโทษครับ
ผมอยากให้บรรยัติไว้นะครับในรัฐมนุนฉบับนี้ด้วย
ไม่เช่นนั้นนะครับการเลือกตั้งนะครับครั้งหน้าเนี่ย
ใครใครก็สามารถหาเสียงได้นะครับแต่หาเสียงแล้วกลายเป็นการไปโกหกพี่น้องประชาชนเนี่ย
ผมไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับกับสภาพุทธแทนรัศดรแห่งนี้
ผมเองนะครับเป็นสมาชิกสภาพผู้แทนราษฎรใหม่นะครับ
ผมคิดว่าการทำงานของในในสภาเนี่ยผมตั้งใจมาทำ การเมืองแบบสร้างสรรค์นะครับ
ผมไม่อยากให้มีการเมืองแบบแบบเดิมๆนะครับ ใครก็ได้นะครับที่เข้ามาเนี่ย
แล้วมาแสวงหาผลประโยชน์แล้วไม่ทำตามกฎิกา
ไม่ทำตามที่ท่านนะครับ พูดไว้กับพี่น้องประชาชน
คนเหล่านี้นะครับจะต้องเอาผิดให้ได้นะครับ
เฉพาะให้ประชาชนอาจจะสามารถมีอำนาจในการถอดถอนได้
ผมจึงเห็นว่านะครับ คณะของภาคประชาชนที่มีการเสนอร่างเข้ามาเนี่ย
ผมอยากให้สมาชิกสภาพรัศดรนะครับสมาชิกวุฒิสภา
ท่านผู้ทรงเกียรติทั้งหลายครับ ช่วยกันนะครับ
ช่วยกันพิจารณาให้ความสำคัญกับภาคประชาชน
เพราะว่ากว่าที่ภาคประชาชนจะลงชื่อกันมาแสนสามหมื่นรายชื่อเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแล้วก็สิ่งที่ท่านในร่างขึ้นมานี้
ผมได้นั่งอ่านแล้วเพียงแต่ว่าเวลามันน้อยครับ
หลายท่านก็ได้พูดไปแล้วเนี่ยมีประเด็นหลายประเด็นนะครับ
ที่ถูกอกถูกใจผมเชื่อพี่น้องประชาชนทางบ้านเขาพยายามลุ้นอยู่ว่า
ในรัฐสภาแห่งนี้ครับช่วยกันเห็นความสำคัญนะครับ
ของร่างของภาคประชาชนนะครับถ้าเกิดประชาชนนะครับ
เห็นว่าใครก็ตามพรรคการเมืองใดนะครับไม่ให้ความสำคัญกับพี่น้องประชาชนเนี่ย
ประชาชนจงจงบันทึกไว้นะครับว่าเป็นพักใดบ้างเป็นใครบ้าง
แล้วก็ครั้งหน้านะครับไม่ต้องเลือกมาครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ